ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ลูกหลานก็แล้วกัน
ปล่อยให้ผู้สูงอายุที่อายุมากอยู่บ้านเพียงลำพังไม่ปลอดภัยเลยจริง
ใช่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณยายวัยแปดสิบปีนะคะ
อาศัยอยู่ที่คอนโดคนเดียวอะนะคะเป็นคอนโดแบบอยู่คนเดียวเลยอะ
แล้วปรากฏว่ายายเข้าห้องน้ำแล้วลื่นล้มค่ะแขนไปติดอยู่กับราวเหล็ก

แบบนี้ นี่คือเสียงของคุณยายนะ
ใช่ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจออ่อนล้าอ่อนแรงมากแล้วนะคะ
คุณดูมือสิแบบม่วงค้ำไปหมดแล้วแล้วเหมือนกับหักหรือเปล่า
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนกับเท้าแล้วพลาด
แล้วไปติดอยู่กับราวเหล็กแบบนี้สองวันนะคุณ

สองวัน ค่ะ อยู่ ท่านี้ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเนี่ยนะ

เพื่อนข้างห้องเริ่มเอกใจเอ๊ะทำไมข้าวที่แขวนไว้หน้าห้อง
ไม่มีใครเอาไปกินสุดท้ายเข้าไปดูเจอคุณยายอยู่ในสภาพนี้นะคะ
แล้วได้ยินเสียงคุณยายไหมคือหมดแรงแล้วอะหอบนะคะ
แล้วก็มือเขียวช้ำออกจะไปทางสีดำเลยด้วยซ้ำ
กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูกู้ชีพนเรศวรให้การช่วยเหลือยายสุภารัตน์อายุ แปดสิบ ปี
ประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำนะคะตอนเปิดประตูเข้าไปดูนี่คือมือของคุณยายนะคะ
อยู่ในสภาพเขียวช้ำแล้วแล้วยายเองก็นั่งซุดอยู่ที่พื้นห้องน้ำ
แขนซ้ายไปขัดกับราวจับในห้องน้ำช่วงแขนตั้งแต่ข้อศอกลงมา
ลักษณะมือเนี่ยเริ่มเขียวช้ำเน่าสีหน้าในอิดโรยเพราะอะไร
ไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาสองวันค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ไขควง
ถอดราวเหล็กออกแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งนะคะ ตรงข้ามซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบสี่
แขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพค่ะ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนะคะ
ที่เข้าไปช่วยเหลือคุณยายทราบว่ายายอยู่ห้องนี้เพียงลำพัง
เนื่องจากว่าไม่อยากไปอาศัยอยู่กับลูกกับหลาน ก็เลยอยู่คนเดียว ค่ะ โอ้ย
ทีนี้ในวันเกิดเหตุเนี่ยเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากเพื่อนข้างห้อง
ซึ่งเพื่อนคนนี้ข้างห้องคุณยายเนี่ยเขาเป็นคนที่คอยดูแลคุณยายมาตลอดเลย
แล้วเขาเริ่มรู้สึกเอกใจอะคุณ ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยนะคะ
เอ๊ะทำไมถุงอาหารที่ซื้อมาให้คุณยายแล้วแขวนอยู่หน้าประตูเนี่ย
มันไม่ได้ถูกเอาเข้าไป ไม่ได้เอาไปกินมันแขวนอยู่อย่างนั้น ค่ะ
เอกใจก็เลยขอกุญแจขอกุญแจห้องพักจากนิติคอนโดไปเปิดประตู
สุดท้ายเปิดไปเจอสภาพคุณยายที่ลื่นล้มแล้วก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ
เนี่ยคุณมรดีคือดูจากทรงเท่าที่เราคุยกันแล้วเราเดากันเนี่ย
น่าจะอารมณ์แบบพอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วมาจับตรงราวข้าง
แล้วจังหวะที่จับอะคงจะแบบมือแบบเออถลายลื่นหรืออะไรเนี่ย
มือคุณยายไปพลึบอยู่ตรงช่องระหว่างราวกับกำแพง
สอดอยู่ตรงนั้นพอดีหลายคนตั้งคำถามว่า
คุณยายตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างปลอดภัยหรือเปล่าค่ะ
ตอนนี้คุณยายอาการปลอดภัยแล้วนะคะ คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ ค่ะ
ค่ะบางทีเราก็เห็นว่าห้องน้ำมีที่จับของผู้สูงอายุ
จะได้เอาไว้เหนียวตัวเอาไว้อะไรเราก็ไม่คิดนะว่าอุปกรณ์ใกล้ตัวเนี่ย
มันจะทำให้มือไปติดอยู่แบบนี้ อันนี้ต้องดูนะคะ
ว่าการเลือกใช้อุปกรณ์กับผู้สูงอายุเนี่ยแหมมันจะต้องระดับยังไง
ความห่างความถี่ แล้วเชื่อว่าจังหวะตอนที่คุณยายล้มอะ
แรงที่จะพยุงตัวเองเพื่อขึ้นมาเอามือออกคงจะไม่มีนะคะ
แต่ตอนนี้คุณยายก็ปลอดภัยแล้วถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเอาไว้นะคะ